คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่นักแสดงพี่หน่อยอุ่นเรือนกันบ้างนะคะ
หลายคนจำเธอได้จากบทบาทสาวใช้ในบางรักซอยเก้านั่นเองนะคะ
ก่อนหน้านี้พี่หน่อยเนี่ยโดนปัญหาหนี้สินรุมร้าวแบบหนักมากจนน้ำตาตกมาแล้วนะคะ
หลายคนน่าจะจำกันได้สำหรับซิตคอมบางรักซอยเก้านะคะ
และเร็วนี้ค่ะเตรียมพบกับฝีมือทางการแสดงของพี่หน่อยอุ่นเรือนในภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอนะคะ
ส่วนเรื่องคดีความค้างค่าเช่าตึกเปิดร้านอาหารชาบูข่าวสุดฮอตมาสองปีที่ผ่านมา
นักแสดงสาวเผยว่าเรื่องราวยังอยู่ในกระบวนการของศาล
ซึ่งเธอยังคงต้องไปรายงานตัวอยู่ตลอดนะคะ
กว่าคู่กรณีจะมาถอนแจ้งความ
โดยในวันที่สิบแปดกรกฎาคมที่จะถึงนี้ก็ต้องไปขึ้นศาลอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนปัญหาเรื่องหนี้สินเธอเผยทั้งน้ำตาค่ะว่า
ตอนนี้เคลียร์หมดทุกบาททุกสตางค์แล้ว
จากนี้ขอเดินหน้าสร้างฐานะใหม่อีกครั้งค่ะ
ตายแล้วเกิดใหม่จริงจากที่เราแบบเขาต้องทวงหนี้เราทุกวัน
ทวงหนี้เรายังคิดแบบจะเอาเงินไหนมาให้

พอเสร็จทวงหนี้แล้วลูกลูกจะกินอะไรอีก
บ้านพี่ยังเคยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าจะเอายากอกปากลูกดิ
แล้วเราก็คือตายตามบ้านก็ไม่มีเงินผ่อน
ธนาคารโทรแล้วโทรอีกจนต้องบอกเขาว่า คือยึดก็ต้องยอมให้ยึดแล้วตอนนี้เพราะเราไม่มีอะไรเลย คิดสั้นพี่คิดสั้นเลยพี่บอก ตอนนี้
ต้องเดินหน้าค่ะลุยหน้าอย่างเดียวแล้วตอนนี้พี่หน่อยเนี่ยเขาเลิกคิดแบบนี้แล้ว

ไปอย่างเดียวเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือลูกแล้วก็บรรดาแฟนคลับที่คอยติดตามพี่หน่อยนี่แหละ ผู้จัดละครเห็น